คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่บุรีรัมย์และกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะเพราะว่ามีทั้งคนเจ็บและมีผู้เสียชีวิตคือรถคว่ำค่ะที่บุรีรัมย์แล้วก็ในรถเนี่ยมีอยู่สามท่านผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองซึ่งผู้หญิงสองคนเนี่ยเป็นนักร้องหมอลำวงประถมบันเทิงศิลป์คุณเอมและคุณแอนคุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมนี่คือสภาพรถ ตัวน้องสาวค่ะคุณแอนอายุสิบแปด

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าชีพจรต่ำมากสุดท้ายหัวใจหยุดเต้นมีแผลใหญ่เลยนะคะที่บริเวณศีรษะ ส่วนอีกสองคนนะคะนายรณชัยงามมีอายุยี่สิบแปดเป็นคนขับรถซึ่งอยู่กับคุณเอมพี่สาวของแอนนะคะคุณเอมก็คือนางสาวสุดารัตน์ปะเจริญเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเหมือนกันก็ไปตรวจร่างกายนะคะ คือคุณเอมกับคุณแอน
ที่โรงพยาบาลเพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะพอเจ้าหน้าที่มาแจ้งข่าวร้ายให้กับคุณเอมว่าน้องแอนน้องสาวเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปแล้วโอ้โหตัวคุณเอมเนี่ยรับไม่ได้เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ด้านคนขับรถค่ะนายรณชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปรับ ทั้งตัวคุณเอมคุณแอนนะคะคือไปรับตัวคุณเอมที่ร้องเพลงอยู่ที่สถานบันเทิงในจังหวัดบุรีรัมย์
จากนั้นขับรถไปรับน้องแอนที่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะนำพี่น้องทั้งคู่ไปออกงานคู่กันที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับบอกว่าวูบไปเลย
เชียร์น้องร้องเพลง น้องร้องเพลงที่ที่ตอน ที่สี่กว่าๆนี่แหละครับ คือ น่าจะร่างกายไม่ได้พักผ่อนมันก็เลยวูบไปครับ ที่ที่ อ๋อ เออ เดินทางกันมาสามคนเนาะ
คุณผู้ชมคะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงคือน้องแอนวัยสิบแปดปีที่เป็นน้องสาวที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เธอเพิ่งชนะการแข่งขันเพื่อเข้าเป็นนางเอกดาวรุ่งวงประถมบันเทิงศิลป์เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
ด้วยการใช้บทเพลงน้ำตาหล่นบนเขื่อนลำเปล่าคือน้องร้องเพลงเพราะมากนะคะ
คือทั้งคุณเอมคุณแอนสองพี่น้องเนี่ยถือเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงเลย
มีการแสดงเปิดตัวสามนางเอกดาวรุ่งเมื่อสิบแปดสิงหาคม
ก็เนี่ยค่ะมีทั้งคุณเอมและน้องแอนสองพี่น้องเนี่ยเป็นสองในสามนางเอกดาวรุ่ง
อะค่ะ ดวงแดงอายนั้นไปเทแท้ บ้านไหนนออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอตะแคงได้แต่อามอนท่านมาอายเมื่อได้แม่สิแอววันงอนเสียงสลอโอที่โอว่าโอเค
เฟซบุ๊คของวงประถมบันเทิงศิลป์ก็ได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปของน้องแอน
ซึ่งคนก็เข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปที่หมู่บ้านโคกสมบูรณ์
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บ้านของน้องแอนผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
ครอบครัวกำลังอาบน้ำแต่งตัวให้กับร่างของน้อง บรรยากาศเศร้ามาก
เอมค่ะพี่สาวของน้องแอนเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยว่าเมื่อคืนน่ะ
ตัวเอมนั่งอยู่ข้างคนขับและคาดเข็มขัดนิรภัย
ส่วนน้องแอนน้องสาวเนี่ยอยู่เบาะหลัง น่าจะไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ
คือเหมือนเหมือนแอนเธอนอนอยู่เลยอะที่เบาะด้านหลังอะค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุรถคว่ำน้องสาวก็เลยโดนรถทับหมดสติอยู่ในรถ
ตอนนั้นเอมบอกว่าเอมเองก็สติหลุดไปเลย
แล้วสาเหตุสงสัยคนขับรถหลับในที่อ้างว่าวูบแล้วรถก็คว่ำไปเลยค่ะ
สงสัยจะหลับในคือทุกคนทำงานหนักและพักผ่อนน้อย
อยู่มสามส่วนเอมเป็นนักร้องรถแห่ในจังหวัดสุรินทร์
ตัดสินใจลาออกตอนมห้าเพื่อมาเป็นนักร้องหมอลำเต็มตัว
คือเอมเนี่ยนะคะเป็นนักร้องสายประกวดตั้งแต่เด็ก
เพิ่งเรียนจบครุศาสตร์เอกดนตรีของราชพัฒน์สุรินทร์ในปีนี้
ผ่านการคัดเลือกเป็นนางเอกดาวรุ่งของคณะ
พร้อมกับน้องสาวก็คือน้องแอนเมื่อเดือนกรกฎาคม
เอมบอกเธอตกใจมาก
คือทำอะไรไม่ถูกนะคะตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี
ก็อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
อาจจะทำหน้าที่นี้ต่อไปค่ะ
ทำตามความฝันทั้งของหนูแล้วก็ของน้อง

คือยังไงตอนนี้ถ้าเหลือคนเดียวก็อาจจะต้องสู้ต่อไปค่ะ

แต่ต้องขอคิดทบทวนดูก่อน
อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับศิลปินทุกคนนะคะ
ที่ทำงานดึกกลางคืนอย่างนี้ค่ะ

คือถ้าง่วงก็จอดนอนก่อนก็ได้ค่ะ

เป็นคุณแม่ของเอมและน้องแอนผู้เสียชีวิต

บอกว่าลูกสาวทั้งสองรักในการร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
มีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน
และเส้นทางความฝันของลูกสาวทั้งสองคนกำลังจะไปด้วยดี
คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องแอนค่ะ